คุณผู้ชมคะเรามีเรื่องราวเกี่ยวกับพระสงฆ์อยู่สักสองสามเรื่องค่ะ

เป็นเรื่องที่พฤติกรรมของพระสงฆ์ที่ไม่เหมาะสมนะคะ
คือมีพระใช้ปากสำเร็จความไคร่
ให้กับพระด้วยกันแล้วก็ถ่ายภาพเอาไว้
นี่ค่ะเรื่องนี้เราตรวจสอบให้ค่ะ
มีทั้งภาพมีทั้งข้อความ
เป็นกรณีพระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
คือในภาพเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งค่ะ
กำลังใช้ปากสำเร็จความไคร้ให้กับพระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง
แล้วก็มีข้อความเนื้อหาใจความเอาแบบสรุปสรุปแบบนี้นะคะ
ในลักษณะที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยสำนักพุทธต้องตรวจสอบแล้ว
คือพระหนุ่มหน้าตาดีหลอกพระสูงวัย
นี่นะคะพระหนุ่มจะเข้าหาพระผู้ใหญ่ที่มีตำแหน่ง
จากนั้นถ่ายคลิปเอาไว้เอาคลิปไปขู่เรียกเงินสามหมื่นบาท

แล้วหลักฐานมีหมดมีทั้งภาพมีทั้งข้อความที่คุยกันที่แชทกัน
มีทั้งสถานที่ชื่อตำแหน่งมีหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะก็ ก็ทั้งสองฝ่ายอะ
อันนี้คือข้อความแชทค่ะนี่นะคะสามบาท
สามหมื่น ถ้าให้แล้วท่านต้องลบนะครับโอเคถ้ามาโคราชอีก
ผมสัญญาจะให้อีกลักษณะประมาณนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครราชศรีมา
เนี่ยค่ะเป็นข้อความเรียกรับเงินกันให้โอนทางไหนอะไรยังไง

เรื่องนี้เราตรวจสอบให้นะคะ
เลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมา
พระครูศรีปริยัตยารักษ์ให้ข้อมูลกับทีมข่าวเอาไว้ว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าเกิดขึ้นมาประมาณเดือนนึงแล้ว
พระหนุ่มที่เรียกข่มขู่เอาเงินคือพระประหลัดสุรนาศนฤทธสโร
เป็นพระลูกวัดสามัคคีอำเภอเมืองนครราชศรีมา
หลังเกิดเหตุพระครูอุดมวันโนภาเจ้าคณะตำบลในเมืองเขตสาม
ได้สอบสวนพระรูปดังกล่าวแล้วพระรูปดังกล่าวยอมรับค่ะ
ว่ากระทำไม่เหมาะสมศึกเรียบร้อยนะคะ
บอกว่าศึกไปตั้งแต่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ส่วนพระอีกรูปที่อยู่ในภาพก็ศึกไปแล้วเหมือนกันนะคะ
ลองฟังเสียงท่านเลขานุการเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมาพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ

เนาะ ครับ ก็คงคงร้ายแรงนะท่าน ก็ถือว่าเป็นการผิดร้ายแรงเลย ใช่ใช่ ถือว่าเป็นการอ่าเขาเรียกว่าอาบัติ ใช่
มีพระรูปอื่นวัดอื่นที่อยู่ในความดูแลของทางอำเภอของเจ้าคณะอำเภอเนี่ยมีมาร้องเรียนไหมครับ
ก็
มองดูแล้วไม่มีโยมไม่มี
แต่ก็เรียกได้ว่าคือมีการกำชับ

คือหลวงพ่อเวลาจะประชุมจะอะไรท่านก็จะพูด
และพระเนรการ ปฏิบัติธรรมวัดสวดมนต์ทำความสะอาดวัด
การศึกษาเราเรียนเนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เราขยายผลตรวจสอบให้เพิ่มค่ะ
เราส่งคุณคารินกระมุดโยธินทีมข่าวของเราไปที่วัดเลยนะคะ
ที่วัดสามัคคีไปพบกับพระลูกวัดรูปหนึ่ง
พฤติกรรมเป็นยังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
ตอนศึกยังไม่รู้เลยว่ารู้อีกทีนึงว่าศึกแล้ว
มีข่าวมีข่าวออกมาว่าศึกแล้ว

รู้เพียงเท่านี้แหละพอสืบสารเล่าเรื่องอ๋อ

ก็ได้ข่าวว่าที่ไปได้ตำแหน่งมาก็
ไม่ได้ไม่ได้ตำแหน่งที่วัดนี้นะ

แต่อัตมาไม่รู้ว่าการซื้อตำแหน่งเป็นยังไง

บวชมาจากที่อื่นแต่มาขอจำวัดที่นี่
พฤติกรรมตอนระหว่างที่หลวงลุงเห็น
ไม่ค่อยคุยกับใครคือจะอยู่เงียบ

กิจวัตรของพระสงฆ์ที่ปกติแล้วพระวันนี้ต้องทำ
ท่านทำไหมครับตอนระหว่างที่บวชอยู่อดีตพระประหลัดเนี่ยครับ?
ไม่เห็นนะนานเห็นเข้าไปที
อย่างช่วงจะรับกระถิ่นถึงจะเข้าโบสถ์
จะเข้าบทว่ารับกระถิ่นที่วัดเขา
คือง่ายก็แจกปัจจัย

บินทบาทแล้วฮะท่านบินทบาทไหมอดีตพระรูปนี้ ไม่เห็น

เขาจะมาอยู่กับพี่ชายเขาสององค์คนคนละห้องสองรูปน่ะสองรูป
ซึ่งก็มีพฤติกรรมคล้ายกันแต่ลูกพี่ก็เหมือนกันคือไม่ค่อยพูด
นี่ค่ะทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาว่าพระพี่ชายของอดีตพระประหลัดสุรนาถ
ก็อยู่ที่วัดนี้ก็เลยพยายามไปเนี่ยค่ะนี่คือหน้ากุฏินะคะ
อยากจะไปสอบถามพูดคุยขอข้อมูลเพิ่มเติมแต่ว่ากุฏิเงียบเลยนะคะไม่อยู่ค่ะ
จากการสอบถามจากรักษาการเจ้าอาวาสของวัดนี้ก็บอกว่าตั้งแต่มารักษาการเป็นเจ้าอาวาส
ก็ไม่ได้พูดคุยกับพระรูปนี้เลยนะคะนี่ค่ะคืออดีตท่านเจ้าอาวาสเนี่ย
รณภาพไปเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม วัดก็จะมีการแต่งตั้งเจ้าอาวาสรูปใหม่เดือนหน้า
บรรยากาศที่วัดก็เลยอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็จะเงียบเหงาหน่อย
ส่วนคณะกรรมการวัดหรือว่าญาติโยมที่มาทำบุญเป็นประจำเนี่ย
ก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะคะเขาก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเดือนแล้ว
แต่ก็เนี่ยค่ะเป็นพระบางส่วนบางรูปที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะ
ก็พระนี่ก็บวชมาก็จะถือศิลป์มากกว่าผู้คนโดยปกติทั่วไปนะฮะ
เพราะฉะนั้นการละการเลิกซึ่งกิเลสต่างอันนี้เรื่องสำคัญนะครับ